คลิปนี้ก็หน่อยมาจากโซเชียลนะคะ
ถูกบีบแตร่ใส่แล้วของขึ้นอะ
ผู้หญิงคนนี้ค่ะเธอขับรถมากับครอบครัวนะคะ
ไปเจอมอเตอร์ไซค์ขับออกมาจากซอย
เธอก็เลยบีบแตร่เตือนไปหนึ่งครั้งค่ะ

หลังจากนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ตามรถเก่งคันนี้ค่ะ
แล้วก็พอไล่ตามเสร็จขับปาดหน้า

เดียวค่ะ แต่ว่ามันยิงปืนใส่พวกหนูค่ะ หนูอัดคลิปได้ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้
โอ้โหนี่นี่ฟังดูยังตกใจขนลุก

แล้วฟังเสียงเนี่ยตกใจแหละดูออกแต่สติดีนะ
บอกตำรวจละเอียดเลยเก่งครับเก่ง

แล้วก็เล่าเหตุการณ์บรรยายให้ตำรวจฟังได้ตลอดเลย

หลังจากเธอเจอประสบการณ์เจอเหตุการณ์อกสั่นขวัญแขวน
ขณะขับรถมากับครอบครัวบนถนนสายหนึ่งนะคะ
บนในอำเภอศรีสัชนาลัยที่จังหวัดสุโขทัย
ระหว่างนั้นเธอไปเจอกับชายคนนี้ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
คือตอนแรกขี่ออกมาจากซอยด้วยความเร็ว
ด้วยความตกใจเธอบีบแตร่เตือนไปหนึ่งครั้งนะคะ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ทำท่าทางไม่พอใจ
แล้วก็ขี่รถตามมามาปาดหน้า
ตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายหยาบคายมากอะ
จากนั้นควักปืนออกมายิงขู่ขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัด
กลัวนะคะก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
และให้น้องเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน

คือแจ้งความกับตำรวจสภศรีสัชนาลัยเอาไว้แล้ว
ตำรวจก็ลงพื้นที่ติดตามจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เส้นทางที่อาจจะใช้ในการหลบหนี
เพื่อติดตามผู้ที่ขี่มอเตอร์ไซคันนี้นะคะ

นะฮะ โอ้ มีแต่ เหตุการณ์ที่น่าตกใจ ก๊อฟ จะบีบแต่ระวังให้ดีนะ น่ากลัว มากนะ คะ ครับ ค่ะ